ต้องบอกว่าช็อกซะยิ่งกว่าช็อกอีกค่ะ
ขนาดเห็นหล่อมาเซอร์อย่างนิวชัยพลเนี่ย

ยังโดนแฟนอดีตผู้ประกาศข่าวสาวเมษา
ที่ไปเรียนต่ออังกฤษขอเลิกแบบสายฟ้าแลบ
แถมยังมีข่าวเมาส์มอยมาว่า
ฝ่ายหญิงเนี่ยมีมือที่สามมาทำให้ปันใจ

ไปฟังความรู้สึกสามีแห่งชาติกันเลยจ้า ก็เลิกกันครับผม ก็สักพักหนึ่งครับ นานหรือยังคะพี่นิว เราดูไม่มีปัญหาอะไรกันเลยรักกันมาดีตลอด ครับ ผมก็ตกใจเหมือนกันครับ ภาพสวีทกันออกมาตลอด
ผมก็เคารพการตัดสินใจของของของเขาด้วยครับเรื่องของคนสองคนนะนะถ้าเกิดว่ามีคนนึง ต้องการที่จะหยุดหรือว่าเลิกมันก็มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นอะมันมันฝืนไปมันก็ มันก็เหนื่อยมันก็เจ็บทั้งทั้งคู่อะ

ไม่ว่าจะเป็นยังไงหรือว่าจะดีหรือไม่ดียังไง
มันมันมันก็ hurt อยู่แล้วครับ ก็ผมไม่มีครับไม่มีครับ ผมไม่มีครับ อันนี้ไม่ทราบ ใช่ปัญหาเรื่องมือที่สาม
ไม่ขอตอบแทนใครแล้วกันครับ ทางด้านของนิวชัยพลเองเนี่ยชัดเจนว่าไม่มีใครแน่นอนนะคะแต่ส่วนทางด้านโน้นเนี่ยนิวบอกว่าขอไม่
ตอบแล้วกันไม่อยากตอบแทนใครที่สำคัญเข้าไปดูในไอจีของนิวแล้วลบ
คู่แบบเกลี้ยงเลยนะคะแน่นอนว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยเมื่อเลิกรากัน
ก็ต้องมีคนเจ็บแต่ดูเหมือนว่านิวเนี่ยน่าจะเจ็บเยอะนะ ฟังจากน้ำเสียงและแววตารู้เลยว่ามันเจ็บมันจี๊ด